ไปดูเหตุการณ์นักเรียนนักเลงตีกันอีกแล้วค่ะ
ช่างกลต่างสถาบันค่ะพอเห็นหน้ากันค่ะก็รุมกันเลยนะ
กรูกันเข้ามาทำร้ายร่างกายกันที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มีการปาระเบิดเกิดขึ้นด้วย
ดูกล้องวงจรปิดนะคะนี่ค่ะ โอ้โหถลายมาเลย
โอ้โหรุนแรงนะคะแล้วมีคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสนะคะ
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟฉะเชิงเศร้า
บนถนนมหาจักรพรรดิอำเภอเมืองฉะเชิงเซาเนี่ย
สามารถบันทึกภาพนี้ไว้ได้นะคะเห็นไหมคะเห็นควันไหม นั่นน่ะครับ
คือเขาปลาระเบิดใส่กัน แล้วเหตุการณ์ปลาระเบิดใส่กันเนี่ย
ก็เลยทำให้นายกิติชัยเห่งแจ้งอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีค่ะ
เป็นนักเรียนปวสสองวิทยาลัยเทคนิคได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สาหัสขนาดไหนถึงที่ว่ากระโหลกร้าวสมองบวม
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้า
ปิดล้อมจับกลุ่มกลุ่มนักเรียนต่างสถาบันเนี่ย
จับกลุ่มมาได้กว่ายี่สิบคนทำการตรวจค้นในกระเป๋าเป้
ของนักเรียนคนหนึ่งปรากฏว่าไปพบน้ำยาแก้ไอสูตรสี่คูณร้อยหนึ่งขวด
พอจะรู้แล้วนะคะเจ้าตัวรับว่าเป็นเจ้าของค่ะ
จากนั้นตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ย
ทำการสอบปากคำที่โรงพักเมืองฉะเชิงเซาค่ะ
แล้วต่อมาญาติญาติแล้วก็เพื่อนเพื่อนของคนเจ็บเนี่ย
ก็เดินทางมาที่ห้องสอบสวนของสพเมืองฉะเชิงเซาด้วยนะคะ
พอต่างฝ่ายต่างเจอหน้ากันเอาอีกแล้วเพื่อนที่รออยู่ข้างนอก
เกือบจะมีเหตุทะเลาะบานปลายกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
จนกระทั่งตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุและจับแยกกัน
คือแยกกลุ่มญาติแล้วก็เพื่อนของคนเจ็บเนี่ย
เอาไปให้ดูคนเจ็บก่อนที่โรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุก็เลยเอาขึ้นไปที่บนโรงพักแล้วก็สอบปากคำ
หลังจากนั้นก็ให้รถสายตรวจไปส่งที่โรงเรียน
ประสานให้ผู้ปกครองมารับตัวกลับบ้านไปนะฮะ
ตำรวจบอกว่าจากนี้ก็จะสอบปากคำทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็รู้ตัวคนปลาระเบิดแล้วด้วยนะคะ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใคร
เพราะอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมว่าไอ้ระเบิดที่เอามาปลากันเนี่ย
เอามาจากไหน เอามาจากไหนนะคะ
แล้วทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเยาวชนด้วยอะ นะ คะ นั่นน่ะ สิ